วันนี้มาเริ่มที่เรื่องของความคืบหน้าเหตุการณ์ระเบิดที่จังหวัดตากกันก่อนครับ
เป็นภายในพื้นที่ฝึกยุทธวิธีที่จังหวัดตากนะคะ ซึ่งก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป ห้า คน
ทางด้านของกองทัพภาคที่สามนะคะก็จะมอบเงินเยียวยาให้กับผู้เสียชีวิตทั้งห้าคนเป็นเงินรายละ ห้าหมื่น บาทค่ะ
พร้อมกันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนด้วยถ้าหากพบเห็นระเบิดแบบนี้
ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บกู้ทำลายโดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีความผิดค่ะ
พลตรีพดุงยิ่งภัยบุญสุขผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ ขอความร่วมมือประชาชน
ไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่สามโดยเด็ดขาด
หลังเกิดเหตุระเบิดบริเวณพื้นที่ฝึกยุทธวิธีกองทัพภาคที่สามจังหวัดตาก
เมื่อวานนี้ เวลาไล่เลี่ยกันสองครั้งมีผู้เสียชีวิตไปห้าคน
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
บริเวณบ้านชราชระคังตำบลโป่งแดงส่งผลให้นายสอนชัย
เลิกม็อกอายุ สามสิบ ปีเสียชีวิตทันที
คาดว่าผู้ตายเข้าไปหาของป่าบริเวณเขาลูกปืน
และเก็บระเบิดหวังจะนำไปขายแต่ว่าเกิดระเบิดขึ้นก่อน
ถัดมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สิบส
บ้านหนองมะค่ามีผู้เสียชีวิตสี่คน
คือนางหวันงิ้วเพ็งนางทัพทิมงิ้วเพ็ง
เด็กชายชัยพิสิทธิ์งิ้วเพ็งและเด็กชายกิติศักดิ์งิ้วเพ็ง
และยังมีผู้บาดเจ็บอีกสองคนคือนายเม่งงิ้วเพ็งอายุ หกสิบห้า ปี
นางสมหวังงิ้วเพ็งอายุห้าสิบห้าปี
ทั้งหมดเป็นคนในครอบครัวเดียวกันค่ะ
ว่าเด็กนั้นเข้าไปในป่าใกล้สนามซ้อมรบของทหาร
แล้วไปเจอกระสุนปืนนำกลับใส่ถุงปุ๋ยไปที่บ้าน

ซึ่งเบื้องต้นกองทัพภาคที่สามได้มอบเงินให้กับทายาทผู้เสียชีวิตรายละ ห้าหมื่น บาท
มอบเงินให้กับผู้บาดเจ็บอีกรายละ สองหมื่น บาท
ทางด้านพันเอกวินไทยสุวารีโฆษก กองทัพบกได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เรื่องของ

โดยเจ้าหน้าที่ก็ประกาศย้ำไปแล้วว่าบริเวณพื้นที่การฝึกของทหารนั้นถูกกันให้เป็นเขตพื้นที่อันตราย
เป็นพื้นที่ห่วงห้ามไม่ให้ใครเข้าไปค่ะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุกองทัพภาคที่สามได้เข้าไปเยียวยาตามหลักมนุษยธรรมแล้ว
และเพื่อป้องกันเหตุเกิดซ้ำก็แจ้งกับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงที่อาจจะนำวัตถุระเบิดไปเก็บไว้ที่บ้าน